เมื่อวานนี้มีคู่ที่เพิ่งเข้าประตูวิวากันไปนะคะ
คุณมัดหมี่พิมดาวพานิสมัยกับคุณสัวสุภชัยนั่นเองนะคะ
แฟนหนุ่มนักธุรกิจ โอ้โห บรรยากาศก็ชื่นมื่นท่ามกลางสวนดอกไม้สุดโรแมนติกกันเลยทีเดียวนะคะ ค่ะ
ด้วยเรื่องงามยามดีจูงมือเข้าสู่ประตูวิวาเป็นที่เรียบร้อยสำหรับดาราสาวมัดหมี่พิมดาวและไฮโซหนุ่มสัวสุภชัยค่ะ
คบหาดูใจกันมานานถึงสองปี
โดยก็มีพิธีมั่นและฉลองมงคลสมรสอย่างอบอุ่นไปเมื่อวานนี้
ท่ามกลางบรรยากาศเรียบง่ายตามพิธีแบบไทยในช่วงเช้า
แล้วก็งานฉลองมงคลสมรสในช่วงเย็น ที่ก็ได้เนรมิตสถานที่จัดงานเป็นสวนดอกไม้ในฝัน
ตามความต้องการของเจ้าสาวคุณมัดหมี่ค่ะ
ซึ่งงานนี้นะคะเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็ได้ควงคู่มาเล่าโมเมนต์สุดหวานให้ได้อิจฉากัน
ตื่นเต้นอยู่ไม่น้อยเลยที่หลังจากนี้ก็จะได้ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันฉันสามีภรรยา
โดยก็มีซีเรียสเรื่องการจดทะเบียนสมรสนะคะ
ส่วนเรื่องของสินสอดทั้งคู่ขออุบไว้ให้เป็นเรื่องของผู้ใหญ่
เผยเพียงมูลค่าเครื่องประดับนี่ แหวนสามกะรัต ต่างหูสามกะรัตเช่นเดียวกัน ค่ะ โอ้โห
ว่าอยากจะไปที่ไหนแต่ว่าบอกว่าเบื้องต้นเนี่ย
คงต้องเคลียร์คิวงานของตัวเองกันก่อนเพราะว่าต่างคนต่างยุ่งนะคะ
เช่นเดียวกันกับเรื่องทายาทที่ทั้งคู่บอกว่า
วางแผนการใช้ชีวิตคู่ยังไง
อยากจะทำงานอยากจะแบบอยู่ด้วยกันก่อนเที่ยวด้วยกันก่อน

เราอาจจะไม่สามารถที่จะแบบหยุดยาวได้เหมือนคนอื่น
กันอยู่แล้ว ของเราสองคนไม่จดทะเบียนค่ะ

ผมว่ามันมีเหตุผลอะไรหลายอย่าง
ใช่ยังไม่ได้คุยกันเลยครับ
หลังจากนี้ต้องเรียนทำอาหารค่ะ

แล้วก็ตั้งใจว่าจะทำให้เขาทานเพราะเขาชอบทาน อยากจะบอกว่า เรา happy กับมันหมี่มากเราก็คิดว่ามันหมี่
เนี่ยเป็นคนที่ใช่ที่จะอยู่กับเราตลอดไปฮะแล้วเราก็รักมัดหมี่มาก
รักพี่สัวมากแล้วก็ขอบคุณพี่สัวเสมอที่
ทุกอย่างตั้งแต่เราเจอกันจนถึงมาณปัจจุบัน
คือเป็นคนเดิมที่ไม่เปลี่ยนแปลงเลย
ก็ขอบคุณที่คอยเป็นกำลังใจให้ทั้งมัดหมี่ครอบครัว
แล้วก็ดูแลเพื่อนดูแลครอบครัวมันหมี่ได้ด้วย
ต้องขอบคุณพี่สัวค่ะในทุกอย่างเลย

ฉาอยากจะไปรักกับเขาด้วยเป็นส่วนหนึ่งของเขาด้วย
จริงแล้วการจะเป็นภรรยานี่ต้องฝึกทำอาหารก่อนเหรอคะ?
ใช่ต้องฝึกด้วยแล้วก็ไม่ธรรมดานี่
คู่นี้เขามีจับกีต้งกีต้าคุณมะหมี่ก็ร้องเพลง
ถูกต้องแล้วไม่ใช่แค่จะหยอดความหวานให้กันเท่านั้นนะจ๊ะ
เพราะว่างานนี้เจ้าบ่าวเจ้าสาวป้ายแดงเขามีเพลงพิเศษที่แต่งขึ้นเพื่อวันสำคัญของตัวเอง
มาร้องโชว์ให้กับสื่อมวลชนได้ฟังกันด้วย

เป็นคู่หวานอีกหนึ่งคู่ของวงการบันเทิงจริงนะ
ใช่ เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็ทั่วทั้งอินสตาแกรมเนี่ย
ก็มีเหล่าดาราหลากหลายท่านนะคะ
ก็ไปร่วมแสดงความยินดีก็โพสต์ท่วมท้นไทม์ไลน์เลย
ทั้งคุณเจนนี่แก๊งนางฟ้าหลากหลายนะคะ
แล้วก็ต้องบอกว่าคู่นี้เนี่ยเขาโอ้โหสุดยอด It's just a song. อื้อฮือ Or maybe it's more than what you dream.

ประมาณนี้ค่ะ โอ้โห ปรบมือ ตายแล้วสุดยอด
เหมาะกันมาก